รวมทั้งแทมมารินธนสุการก็ดูเหมือนว่าจะซบเซาลงนะครับ

ติดตามได้จากรายงานพิเศษครับ
นานแล้วที่เหล่าบรรดานักเทนนิสรุ่นพี่
ได้สร้างความสุขให้กับคนไทยทั้งประเทศ

ที่จะได้เห็นปรากฏการณ์เทนนิสฟีเวอร์ในเมืองไทย

เปิดใจตอบทุกข้อสงสัยกับไทยรัฐทีวี
ก็ไม่ใช่ใกล้วันหมดยุคหมดแล้วนะครับ

แทมมี่ก็คิดว่าปีนี้ก็คงเป็นปีสุดท้าย

แล้วก็พยายามที่จะสนับสนุนนักเทนนิสรุ่นใหม่ขึ้นมา
นะครับก็ขณะนี้เนี่ยผมคิดว่า
นักเทนนิสผู้หญิงเนี่ยไม่มีปัญหา
ผมคิดว่าเราเดินมาถูกทางแล้วนะครับ
เพียงแต่ขอเวลาผู้หญิงอีกสักปีสองปี

แต่ที่ยังหนักใจอยู่ก็คือผู้ชาย

การสร้างนักเทนนิสผู้ชายของเราเนี่ยยังไม่ทัน

ให้เขาได้มีโอกาสแข่งเล่น

แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราคิดว่า

แทมมี่พ่อแม่ขายบ้านขายรถ

หมดกันไป ยี่สิบสามสิบ ล้านก็ยังไม่พอ

อย่างสมาคมเทนนิสได้เงินสนับสนุนปีหนึ่ง

แต่การจะสร้างนักเทนนิสเนี่ยนะผมว่า

แต่ว่างบประมาณในการสนับสนุนเนี่ย

ทุกวันนี้ก็อยู่กันด้วยการเสียสละครับ
วันนี้คนที่เป็นพลาดอนเนี่ยยังมองไม่เห็น

พอมีพอเห็นนะครับ
ที่เป็นนักเทนนิสผู้หญิงที่อยู่ในท็อปไฟว์

อย่างแตงโมบุญยวี อย่างกมลวันบัวแย้ม นะครับเนี่ยเราเราเราเตรียมคนพวกนี้ลงเลย
เพราะเราเห็นโอกาสว่าเขามีโอกาสที่จะขึ้นไป
ตอนนี้พวกเขาก็อยู่ในลำดับประมาณ สี่ร้อย สามร้อยถึงสี่ร้อย ของโลก
ซึ่งโตไม่ยากพอขึ้นมาระดับต่ำกว่าห้าร้อยแล้วเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องยากขอให้เดินให้ถูกทาง
ได้ยินอย่างนี้แล้วเชื่อว่าถ้าเป็นไปตามแผน
เราคงได้เห็นนิวพาราดอนหรือว่านิวแทมมี่
ในอนาคตอันใกล้อย่างแน่นอน